คุณผู้ชมมาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นกับบ้านพักของข้าราชการกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ตกลงไปในแม่น้ำค่ะคนที่อยู่อาศัยเจ็ดคนก็หนีตายกันโอละหมานนะคะ
และที่สำคัญคือทรัพย์สินต่างเนี่ยโอ้โหจมหายไปในแม่น้ำค่ะ
เหตุเกิดที่บ้านพักเจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทย
ปลูกอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่ามหาราช
แขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนคร
ซุดตัวจมลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครและทหารก็ต้องให้การช่วยเหลือนะคะ ลงไปขน
สินที่อยู่ในบ้านขึ้นมาจากน้ำ นายพงศิริแหวนทองคำพนักงานขับรถของกระทรวงมหาดไทย บอกว่าก่อนหน้านี้ก็สังเกตนะ
ว่าบ้านเนี่ยเหมือนกับเคลื่อนตัวเอียงเอียงเอียงเอียงลงไป
ก็เลยไปซื้อเสาสิบสองต้นมาซ่อมแซมตัวบ้านไปแล้วบางส่วน
เมื่อคืนที่ผ่านมาขณะที่สมาชิกในครอบครัวเจ็ดคน
นอนพักผ่อนกันอยู่อยู่ดีได้ยินเสียงดัง
แล้วก็บ้านเริ่มซุดเริ่มเอียงลงไปในน้ำค่ะ
ไม่มีใครทันตั้งหลักเลยคุณผู้ชม
สินทุกอย่างที่มีจมลงไปกับสายน้ำ
ทำได้แค่คว้าตัวเด็กวิ่งหนีออกจากบ้าน
ทำให้เด็กได้รับบาดเจ็บกันไปเป็นแผลเล็กน้อยนะคะสามคนค่ะ
แล้วก็ปุ๊บไปเลยทีเดียว ไม่มีใครตั้งหลักกันได้เลย ทรัพย์สิน เพราะของในนั้นก็ไม่ได้เอาออกมาทุกอย่าง
มีอะไรมั้งฮะ ก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอะไร ตู้เย็นโทรทัศน์อะไร แล้วก็พวกที่นอนอะไรต่ออะไรของเราตู้เตอร์ซักผ้าตู้ เฟอร์นิเจอร์อะไรต่ออะไร
พงศิริบอกอีกนะคะว่าครอบครัวพักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้มานานกว่าสามสิบปีแล้ว
โดยพื้นที่บริเวณนี้เป็นที่พักสวัสดิการของลูกจ้างประจำ
ซึ่งสมัยก่อนที่บริเวณนี้เคยเป็นที่จอดเรือเก่าของกระทรวงมหาดไทย
อายุกว่าร้อยปี นายสุภชัยเริงเดชหัวหน้าชุดสถานีดับเพลิงภูเขาทองกอง
ปฏิบัติการดับเพลิงหนึ่งสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพ
มหานคร ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุได้มีการประสานเรือจากสำนักงานเขตพระนคร
มาทำการนำทรัพย์สินขึ้นมาจากน้ำค่ะจากนั้นก็จะมีการประสานฝ่ายโยธาธิการ
ตรวจสอบโครงสร้างบ้านเพื่อหาสาเหตุการซุดตัวที่แน่ชัดต่อไปนะคะ